ทุกผู้ชมครับไปดูเรื่องของกรุพระแตกนะฮะ
ครุนี้เป็นห้องว่างนะเป็นช่องเก็บของ

ทีนี้ที่วัดเถนพลายที่สุพรรณบุรีครับนี่เป็นวัดเก่าแก่
ตั้งแต่สมัยกรุงศรียุธยานะครับ
ว่ากันว่าตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
เขาจะวางท่อระบายน้ำก็ต้องมาขุด
ขุดวางท่อระบายน้ำรอบเจดีที่วัดฮะแถวฐานเจดีอายุกว่าร้อยปีนะครับ
หลายร้อยปีด้วยนะพระที่วัดบอก
ขุดไปขุดมากรุพระแตกฮะ
นี่ฮะเจอกรุพระที่มีหายใส่อยู่นะครับ
โอ้โหสองหายครับขุดลงไปได้แค่ห้าสิบเซนติเมตรอะ
หายโบราณสองหายอยู่ตรงมุมฐานเจดี
แล้วในหายมีพระเครื่องเป็นพระเครื่องเนื้อดินเผา
ขุนแผนหลายพิมพ์เยอะแยะไปหมดเลย
พิมพ์ทรงพลใหญ่ทรงพลเล็กพลายเดี่ยวพลายคู่
ประมาณสามร้อยองค์ อ่าฟัง เสียงท่านเจ้าวาด อืม ค่ะ
วัดเถนพลายนะฮะที่อำเภอศรีประจันทร์สุพรรณบุรี
หน่อยนะครับ ทำท่อระบายน้ำเพื่อไม่ให้น้ำขังแค่นั้นเอง
แต่ทีนี้การทำก็ต้องขุดลงไปเพื่อทำทางท่อระบาย แล้วพอขุดลงไปก็ไปเจออย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ก็ยังไม่เสร็จ ก็เดี๋ยวคงจะต้องประชุมส่งแล้วก็คงจะกำหนดอีกอีก
ในอีกทิศทางหนึ่งแต่คิดว่าในวันพรุ่งนี้
ก็จะประกอบพิธีในการบวงสวงองค์พระเจดีย์บอกเล่าเก้าสิบ อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าก็คงคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแก่ทางวัด
ก็คิดว่าในวันพรุ่งนี้คงจะประกอบพิธีบวงสรวงในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที
ผมรู้มันมีทุกเจดีย์ แต่ไม่รู้ว่าเจดีย์นี้ลึกแค่ไหน
เจอเข้าเดี๋ยวเจอชิ้นนึงเดี๋ยวก็เจอชิ้น
เจอพระพุทธรูปสองนิ้วครึ่งสูงสี่นิ้ว
คอหักเป็นสำลิดสำลิดหักคอแค่นี้
เพราะตรงนี้มันจุดอ่อนของพระอยู่ในน้ำน้ำมันท่วม
แล้วพอขุดไปอีกสิบเซนก็เจอหาย
ฮะช่างรับเหมาบอกรู้เลยถ้ามาขุดเจดีเนี่ย
วัดแถวยุธยาเนี่ยต้องเจอต้องเจอแน่ก็ทำความสะอาด
ทางวัดเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ คืออ่าที่สุพรรณบุรีฮะท่านผู้ชมครับขออภัยอ่า
แต่ว่าที่นี่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ทางประวัติของวัดเถนพลาย
วัดเก่าแก่สมัยกรุงศรียุธยานะครับแต่วัดอยู่ที่อำเภอศรีประจันท
จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ ทางวัดบอกว่าน่าจะเป็นพระตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ทรงมาทำยุทธหัสถีที่ดอนเจดี แล้วมีขุนศึกผู้ใหญ่แวะพักรบที่นี่
ให้ทหารให้ช้างได้พักนะครับก่อนที่จะเดินทางไปบ้านน้องสาหร่าย
ก็เลยเป็นที่มาของการตั้งชื่อวัดว่าวัดเถนพลาย
ซึ่งมีความหมายว่าช้างของขุนศึกผู้ใหญ่
นี่ครับเชื่อกันว่าก่อนที่จะเดินทางออกรบเพื่อทำยุทธหัสถี
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ท่านได้สร้างพระขุนแผนขึ้นมาในสมัยนั้น
เพื่อมอบเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารแล้วก่อนจะออกไปรบก่อนจะไปกันเนี่ย
คาดว่าคงจะบรรจุใส่หายแล้วใส่กรุใต้ฐานเจดีวัดเถนพลายเอาไว้
ผ่านมาไม่รู้โอ้โหกี่ร้อยปี มาขุดเจอนี่ฮะ โอ้โห สามร้อยองค์ได้อะ โอ้โห
ก็ต้องมาเนี่ยฮะทำความสะอาดกันเนี่ยพอทำความสะอาดแล้วเห็นไหม
พิมพ์นี่ยังชัดเจนอยู่เลยค่ะพระขุนแผนทั้งนั้นเลย